จังหวะแก้ไขของธีรนัยยาเขียวหันหลังให้กับคู่แข่งก่อนเหยียบบอลลอดวางขาโตต้าไปแบบงงๆ
มาดูลีลาผู้รักษาประตูกันบ้าง ธนวิทย์ทองชูศรีของกรมทางหลวง

งคตวิ่งเข้ามา pressing เร็ว แต่ธนวิทย์ไม่หวั่นแต่หลบไปง่ายๆ
ยังอยู่ที่สนามเทศบาลตำบลปลายบาง
ภาสกรสกลวารีวางยาวขึ้นหน้าให้อติราชสิทธิศักดิ์ดูดบอลลงด้วยทักษะเหนือชั้น
ก่อนหาพื้นที่จ่ายไปที่จุดนัดพบ
ให้ภาสกรแต่เสียดายที่จังหวะนี้ยิงไปชนคาน
ต่อกันที่คู่ของศรีสะเกษฟุตซอลคลับพบมเกษมบัณฑิต
จิราธิวัฒน์สิงห์วงศาผู้รักษาประตูวางยาวขึ้นหน้า
ให้คริสเตียโน่โหม่งตั้งหนึ่งจังหวะก่อนลอยตัวจากกระยานอากาศ
เสียดายที่ไม่เป็นประตู ไม่งั้นมีสิทธิ์ลุ้นลูกยิงยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลแน่นอน